คุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะอาจจะมีคู่จิ้นเกิดขึ้น

นะคุณผู้ชมค่ะสำหรับมิคทองระยะคุณผู้ชม
แล้วก็เข้มหัดสวีนะคะเพราะว่าอะไร
สองคนนี้ก็โสดเหมือนกันเขาบอกว่าโสดแบบสนิท

เขาจิ้นกันเหรอเขาทำอะไรมีหลักฐานหรือเปล่า

ความหล่อความโสดเนี่ยมันเข้าแบบเต็มตาแบบนี้นะคะ

ไม่ว่างนี่ไม่ใช่อะไรนะถ่ายละครอยู่
สองคนเนี่ยถ่ายละครเรื่องเดียวกันด้วย

เอาเป็นว่าเราเลือกไม่ได้ค่ะพี่แจ๊คก็เลือกไม่ได้
จริงเออนะคะรักทั้งสองคนแล้วละกันนะคะ
เพราะว่าหล่ออย่างคนละคาแรคเตอร์
มิกเนี่ยหล่อแบบว่าหนุ่มหน้าใสมาสกวน
เข้มเนี่ยเข้มสนชื่อนะคะก็ยังแฝงความเทลนด์ไว้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมนะเราไม่ขอเลือกใครเลย
ทั้งสองคน

เพราะว่าถ้าที่ฉันร้องอาจจะเป็นอีกเพลงหนึ่ง
ล่าสุดค่ะไม่รู้ว่านุ่มโสดทั้งสองคนนี้เขาเหงาหรืออะไรนะคุณผู้ชม
นี่เลยออกมาเล่นบทเลิฟซีนนอกจอนอกฉากกันนิดนึงละกันนะคะ

เล่นเองแสดงเองไปเลยค่ะแบบไม่ต้องรอยผู้กำกับสั่งนะจ๊ะ

คุณผู้ชมค่ะไปดูคลิปเลยค่ะบอกเลยสยิว

ไอ้ท่าเขาก็ประมาณนึงแหละไอ้คนตัดต่อเราเนี่ยประมาณไหนนะ
ดิฉันว่าใส่ดนตรีสมัยฟังแล้วเคลิ้มเลย

จะบอกว่าพูดอย่างนี้นะนางเอกไม่จำเป็นแล้วเล่นกันเองเลยแบบนี้
ไม่แน่นะคุณผู้ชมถ้าแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคู่จิ้นสายวายจริงอาจจะดังเปรี้ยงป้างก็ได้นะ

เออหล่อกันทั้งคู่ขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะ เออ แก้ม
การแสดงกันไปแล้วนะคุณผู้ชมมาดู